ใกล้วันหวยออกแบบนี้ตามวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ก็ต้องหาสถานที่ที่เชื่อมั่นกัน
ถูกหวยกันมาหลายงวดเนี่ยก็หายไป
ใช่ ชาวบ้านก็งงเหมือนกันนะว่าใครมารื้อ
ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่มารื้อแน่เลย
บอกว่าอยู่ริมถนนแล้วกลัวว่าจะอันตราย

ก็บอกว่าเจ้ามือหวยแน่เลย

คนไปขอเลขเด็ดที่นี่แล้วถูกหวยกันเยอะ
เจ้ามือหวยเลยแบบไม่ไหวแล้วไปรื้อดีกว่า

เหรอมันเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

เจ้ามือไหนไง
ก็เลยไม่มีใครแสดงตัวไงว่าใครเป็นคนไปรื้อ
คืออันนี้คือของเดิมก่อนหน้านี้
เขาอยู่ที่บริเวณริมถนนสุขุมวิทย์เลยนะครับ
อยู่ใกล้ใกล้กับสนามบินอุตภัว
รั้วสนามบินอุตภัวเลยในพื้นที่ตำบลพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง

เจ้าหน้าที่เขาก็เตือนว่าโอ้โหคนไปขูดไปขอกัน
ไปนั่งบนบานสารกล่าวกันมันหูริมถนนเลยอะ

ก็เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยกัน
แต่ว่าต้นเรื่องที่ว่าอยู่ดีสารก็หายไปเนี่ย
บอกว่าเมื่อตอนตีสามของคืนวันอังคารก็คือเข้าเช้าวันพุธแล้ว
มีเจ้าหน้าที่มาเคลื่อนย้ายสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม่
ออกจากพื้นที่ตั้งที่ริมถนนไปแล้ว
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
ในภาพก็จะเห็นว่ามีพิธีบวงสวง
คล้ายกับพิธีขอเข้ามาก่อนลื้อถอนด้วย
เท่านั้นแหละพอแชร์กันต่อต่อไปนะคุณเข็มมาสอน

แม่จะรอให้พ้นวันที่หนึ่งก่อนก็ไม่ได้

เอาซะวันใกล้วันศุกร์ดิบเลยเนี่ย
ช่วงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
ทีนี้คนก็เลยไปดูกันว่าเออตกลงหายจริงหรือเปล่านะ

บรรดาคอหวยนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย

พบว่าหายไปจริงเนี่ยครับ

ทั้งศาลเจ้าพ่อแบงค์กาโม
แล้วก็ต้นโพที่เขาจะอยู่คู่กันเนี่ยหายไปหมด
นี่ไงเราเปรียบเทียบภาพให้ดูนะคะ อ่านะ
ของเก่าก็จะมีสารอยู่ของใหม่ก็โล่งเลย

เหลือแต่เนินดินตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นครับด้วยความเป็นห่วงคอหวย
ไม่ใช่ เพื่อพิสูจน์ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปดูว่าเออบริเวณพื้นที่ของสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม
ที่อยู่ติดติดกับรั้วของสนามบินอุตภัว

จุดนี้จะอยู่ก่อนถึงสะพานคลองบางไผ่นะฮะ
ปรากฏว่าพื้นที่ตั้งศาลเหลือแต่เนินดินโล่ง
แต่ก็ยังมีประชาชนมีนักเสี่ยงโชค

ชนบุรีก็มีสุพรรณบุรีก็มา
แถวระยองเนี่ยเขาก็มากันอยู่แล้วนะครับ
บางคนก็มาดูเพราะรู้ข่าวว่า
สารเจ้าพ่อแบงค์กาโม่หายไปแล้ว
บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไร ตัวสารไม่อยู่เนี่ยแต่เชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่

จุดตรงเนี้ยเขาเชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่ นะครับคุณระวีการไปถึงก็เพื่อความสบายใจ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องขอไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนในการขออนุญาตทำข่าวเนี่ย
แต่ไม่รู้ในใจคิดอะไรบ้างนะ กลับมาก็ไม่ยอมพูดยอมคุยกับผมซะด้วย
บอกว่าหลังบ่ายสามวันที่หนึ่งค่อยคุยกันพี่
เธอก็ชาวบ้านบอกว่าต้องจุดทูบห้าดอกนะถวายน้ำแดงนะครับ
ก็ไหว้ขอพรอะไรกันไปนะครับ
คุณยายคนนึงนะครับไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่หรอกคุณยายนะ
เพราะว่าเสียงเบาแล้วนะแต่ก็บอกบอกเราว่ามากราบไหว้แทบทุกงวดอะนะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าสารจะถูกลื้อยกไปแล้วแต่เชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่ตรงนี้
หรือว่าวัยรุ่นสองคนนะความจริงแล้วเขาเป็นคนสุพรรณ
คงมาทำงานแถวนี้ ก็เดินทางมาที่ศาลเช่นกัน
บอกว่าเขาจะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางนี้ประจำทุกวัน
เมื่ออาทิตย์ก่อนที่มาขอพรกับสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม
สารก็ยังอยู่แล้วก็สำเร็จตามคำขอด้วย
วันนี้ที่มาเนี่ยนะจะมาแก้บนอืม
แต่สารหายไปแล้วนะถามใครแถวนี้
ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนมายกสารไปสารไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แต่ก็เชื่อเหมือนกับทุกคนว่าเจ้าพ่อยังอยู่
ถ้าเป็นไปได้ยังอยากให้มีสารอยู่เหมือนเดิม
ส่วนการย้ายสารออกไปมองว่าถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ก็อาจจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าของพื้นที่
เชื่อว่าไม่มีประชาชนคนไหนมากล้ายกสารไป
แล้วได้บนบานเท่าก็ บนบานไว้ครับ แล้วทีนี้ประสบความสำเร็จจริงๆครับ แต่ทีนี้มา
แล้วไม่มีสารครับ ตกใจไหมตอนแรก ครับ อืมรู้ข่าวไหมว่าสารมันหายไป ก็เห็นนะครับ ครับ ผ่านมาสองวัน
ก็มาคือไม่เห็นศาลแล้ว ตอนวินาทีแรกที่ที่จากที่เราเคยมาขอพรแล้วสำเร็จเนี่ยแล้วพอศาลหายไปตอนนั้นรู้สึกยังไง ก็รู้สึก ก็ เอาตกใจครับ อืม ยัง แล้วจะแก้บนตรงไหน
ไม่รู้จะแก้บนตรงไหนแล้วต้องทำยังไงอย่างเงี้ยแล้วเรามาสามคนแถวนี้ก็ เขาไม่รู้ ไม่มีใครรู้เลยว่าสารหายไปไหน เขาไม่รู้ ว่าหายไป

ก็คือแล้วตอนนี้ก็มาอ่านศาลก็คือว่าสารเจ้าพ่อแบงคาโม
เราทำงานเรื่องเงินอยู่แล้วก็คือขอเงินที่เราสันนิษฐานไว้
ก็คือขอได้เงินคืนแต่มันก็ได้จริง

คือเราก็อยากรู้อยากหาคำตอบมาให้นะคะ
ว่าตกลงแล้วใครไปรื้อสาร
ก็เลยไปคุยกับคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
เขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับมีเจ้าหน้าที่มาบอก
ธรรมนองที่ว่าจะต้องลื้อถอนออกไป
เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายได้
แต่ก็ยังเชื่อว่าเจ้าพ่อยังอยู่

คนในพื้นที่เขาก็ยังเชื่อแบบนั้นนะคะ
ก็มีคนมาไหว้แต่ใส่ชุดพนักงานนะคะ
เขามาบอกว่ารู้หรือเปล่าว่าสารเขาจะถูกลื้อแล้วนะ
เขาบอกว่าอย่างนี้แต่ป้าก็ไม่รู้

เขาบอกว่าไม่แน่อาจจะไว้จะไว้ที่เขาแขกอย่างนี้

แต่ก็พอตอนเช้ามาป้าก็มา
ตอนนี้ไม่เห็นสารพระก็ใจหายเออเขาลื้อจริงจ้ะก็ตื่นเช้ามาก็มาขายตามปกติ ก็มามองสารต้นไม้ก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นเรียบไปหมดเลย ก็ไปถามให้ต่อว่าใครรู้ไหม

หน่วยงานไหนหรือใครมารื้อสาร
คือชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเจ้ามือหวยอย่างที่บอกไง
เหรอ เจ๊งหลายงวดหรือไง

เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
เพราะว่าประชาชนจริงชาวบ้านจริงไม่น่าจะมีใครกล้า

แล้วเราก็ได้ข้อมูลมาจากผู้เท่าผู้แก่ที่อยู่แถวนั้นนะคะ
คุณยายอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
เล่าให้เราฟังแบบนี้นะคุณผู้ชม
ก่อนที่ศาลจะมีชื่อว่า
สารเจ้าพ่อแบงค์กาโมในปัจจุบันเดิมที
เป็นที่ตั้งของศาลเด็กชายชาตินักรบ
เพราะเด็กชายคนนี้อายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี

ประสานงากับรถพลิกอัพ
และเสียชีวิตตรงนี้ค่ะ

แล้วก็มีคนไปตั้งสารเอาไว้ใต้ต้นยางนา

ทั้งวัยรุ่นเกิดรถชน
ไปเจอจมน้ำเป็นศพอยู่ในร่องน้ำด้านหลังตัวศาล

พากันตีเป็นเลขเด็ดกันไป

รู้ข่าวมาว่ามีนักเสี่ยงโชคจากจังหวัดราชบุรี

แล้วก็บอกว่าถ้าถูกหวย
จะนำแบงค์กาโม่มาติดให้ที่ศาล
แล้วถูกจริงจริง

ก็เลยมีการนำสารเรือนไทย

เป็นสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม

ผมว่าเรื่องความปลอดภัยนี่ก็สำคัญนะ

ถ้าดูจากภาพของบริเวณริมถนนที่รถ

คือเจ้าพ่อท่านก็คงจะอาจจะ

พุ่งชนแล้วคนกำลังมาไหว้สารอย่างนี้

เจ้าหน้าที่อาจจะเป็นจุดที่เป็นทหารกองบินทหารเรือ

เพราะว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่

กำนันเจ้าของพื้นที่บอกว่า

ว่าจะมาย้ายส่งย้ายสารอะไร